วันนี้ค่ะมีการจัดกิจกรรม
จริงกิจกรรมมีการจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คือเมื่อวานนี้ก็มีทั้งวิ่งปั่น
วิ่งก็คือร่วมกันวิ่งในระยะทาง สิบ กิโลเมตรกับ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร
แล้วก็ปั่นมีทั้งใกล้และไกล ยี่สิบสี่ กิโลเมตร กับ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร

ไปร่วมลำลึกถึงช่วงเหตุการณ์ดังกล่าวกันเยอะเลยนะครบรอบหนึ่งปี
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการทำบุญนะคะเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์
อุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วย
ก็มีทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ

ชมรมผู้ปกครองสิบสามหมูป่าจัดงานพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งปี
เหตุการณ์ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมหรือนาวาตรีสมานกุนันซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีน้องๆหมูป่าทั้งสิบสามคนเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงครับ อำเภอแม่สายร่วม
กับชมรมผู้ปกครอง สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป
เพื่อรำลึกครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์สิบสามชีวิตหมูป่า
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับ
ภายหลังจากมีกิจกรรมวิ่งมินิมาราทอน
และปั่นจักรยานไปแล้วเมื่อวานนี้
โดยกิจกรรมในวันนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
บริเวณด้านหน้าอนุสวรีจ่าแซม
โดยมีพระสงฆ์จากวัดต่างทั่วอำเภอแม่สายและจังหวัดเชียงราย
มารับบาทรวมถึงมีชาวบ้านและน้องหมูป่าทั้งสิบสามคน
เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงด้วย
โดยหลังจากนั้นมีพิธีบวงสวงเจ้าแม่นางนอนและเทพเทวดาที่ปกปักรักษา
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับซึ่งพิธีบวงสรวงดังกล่าว
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่นาวาตรีสมานกุนัน
ซึ่งได้เสียชีวิตจากการสละชีวิตของตัวเอง
ขณะเข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ซึ่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระไตรจำนวนสิบห้าไตร
และพระราชทานไทยธรรมจำนวนสิบเก้าชุด
เพื่อบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วย
โดยพิธีบวงสวงมีการเชิญประธานทั้งเก้าคน
และน้องหมูป่าทั้งสิบสามคนจุดทูบบูชาเทพเทวดาและเจ้าแม่นางนอน
พร้อมโปรยข้าวตอกดอกไม้และนางรำไร่ลำกองสะบัดชัย
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ผมมีโอกาสพูดคุยกับนายอำเภอเชียงราย

เหนือจากการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมแล้ว
ปีที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้เป็นปีที่ฝนตกหนัก
ทำให้มีอุปสรรคในการช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคน
แต่ปีนี้ฟ้าฝนกลับแห้งแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ทำให้ชาวบ้านเกิดความเชื่อว่าอาจเป็นเพราะปีที่ผ่านมา
บนบานขอให้ฝนหยุดตกเพื่อช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตหรือไม่
ทำให้วันนี้เราต้องมีการจัดพิธีแก้บนแด่เจ้าแม่นางนอน
ซึ่งถือเป็นความเชื่อตามประเพณีของชาวบ้าน
รวมถึงเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
นอกจากอุทิศส่วนกุศลเป็นการขอขมาต่อเจ้าแม่นางนอน
รวมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้จ่าแซม รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แล้วก็ความเชื่อปีนี้ปรากฏว่า มีเหตุก็คือภัยแล้ง ซึ่งยาวนาน
ก็คนเชื่อในพื้นที่ก็มีความเชื่อว่าปีนี้เนี่ยที่ฝนฟ้าไม่ตกตกถูกต้องตามฤดูกาลเนี่ย
เนื่องจากปีที่ผ่านมาคนมาบนบานกับทางเจ้าแม่เนี่ยเยอะ
แล้วก็บอกไม่ให้ฝนตกในช่วงที่ช่วยเด็กอะไรในตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่มีใครแก้บน
ในคนพื้นที่ก็มีความเชื่อว่าอยากจะบวงสวงเจ้าแม่แล้วก็ขอ ขมาลาโทษ
แล้วก็ขอให้เจ้าแม่เนี่ยโดนบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องถูกต้องตามฤดูกาล
และพิธีที่สามของเราวันนี้ก็คือการสืบชะตา ซึ่งเป็นการสืบชะตาแบบคนล้านนา
ในอำเภอแม่สายยังบอกอีกนะครับว่าภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ทำให้การท่องเที่ยวของอำเภอแม่สายเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากเดิมก่อนเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพียงหลักหมื่นคนเท่านั้น
แต่หลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วมากกว่าหนึ่งล้านคน
ทำให้มีการกระตุ้นการใช้จ่ายและชาวบ้านมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่บรรยากาศภายในพื้นที่จัดงานวันนี้มีชาวบ้านเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับ
เหนือจากนั้นวันนี้น้องหมูป่าทั้งสิบสามคนพร้อมกับผู้ปกครอง
จึงนำก๋วยเตี๋ยวและน้ำดื่มมาตั้งโรงทานบริเวณงาน
เพื่อมอบให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วย
โดยวันนี้ทั้งหมดมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและดูเติบโตขึ้นจากเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา
โดยชาวบ้านที่เข้ามาร่วมงานต่างถ่ายรูปและพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกับทั้งสิบสามคนเป็นจำนวนมากด้วย
ซึ่งจะสอบถามนะครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
และจนถึงหนึ่งปีนะตอนนี้นั้นความเติบโตของน้องทั้งหมดนั้นเป็นยังไง
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับอย่างที่คุณภูริพัฒน์ได้รายงานนะฮะโอ้โหสภาพอากาศช่างแตกต่าง
ปีที่แล้วเลยเนาะปีที่แล้วเราลุ้นตลอดเมื่อไหร่ฝนจะหยุดแต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
เมื่อวานนี้อดีตผู้ว่านรงศักดิ์อดีตผู้ว่าเชียงรายนะพบสอร.
ก็บอกว่าหนึ่งปีผ่านไปมันเหมือนเพิ่งจะผ่านไป สองสาม วันนั่นเอง
คือผู้ว่าบอกว่าจำทุกอย่างทุกเหตุการณ์ได้ทั้งหมด
แต่ละจุดเป็นยังไงแล้วผู้ว่าก็บอกด้วย
ไม่มีงบก็จะต้องรวบรวมเงินทุนกันมา
เพื่อจัดงานแบบนี้เพื่อรำลึกถึงนะครับ
ซิลก็บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของทหารเรือ แม้ว่าจะสูญเสียแต่ก็กลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่คือจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันนะครับส่วนน้องๆหมูป่าทั้งหมดทุกคนรวมถึงโค้ชเอกก็ ยังร่วมรำลึกถึงจ่าแซมอยู่นะครับ ค่ะ ค่ะ